คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้อดีตคู่รักยุค เก้าสิบ พี่หนุ่มสอนราม
กับพี่นิโคเทริโอเขามีปัญหาระหองระแหงกัน
มีกระแสข่าวมาให้เราได้ติดตามเป็นระยะ

ก่อนหน้านี้พี่สอนรามออกมาประกาศชัดเลยนะคะว่า
ได้ยุติความสัมพันธ์กับคุณนิโคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดค่ะทางด้านคุณนิโคเองก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกนะคะ
ซึ่งพี่นิโคเองยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากันจริง

แม้จะพยายามปรับจูนกันแล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้
แต่ที่สำคัญเขาบอกว่ายังไม่ได้เอ่ยปากเลยนะว่าเลิกกัน
ซึ่งความห่างนี้เองแหละอาจจะทำให้พี่หนุ่มสอนรามเข้าใจว่าคือการเลิกกันแล้ว
ก็คือจะจบตรงนี้นะคะที่คนนี้นะคะ
แล้วก็ทำทุกอย่างทั้งคู่นะคะ
เราก็ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดให้มันไปให้รอดให้ได้
ความเข้าใจของกี้คือถอยกันคนละก้าว
เพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันร้อนทั้งคู่
กี้ก็อารมณ์แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงเขาก็เขาก็อะไรอย่างนี้ก็คือถอยกันคนละก้าว
นี่กี้แค่จะเล่าในส่วนของกี้และความเข้าใจของกี้
กี้ตีความหมายไว้ว่าอย่างนี้นะคะว่าเราห่างกัน
แต่มันไม่ได้มีการเลิกอย่างเป็นทางการ
มันแล้วแต่ใครจะตีความหมายแบบไหนนะคะ
คือ คุณหนุ่มก็ จะตีความหมายเป็นอย่างนั้นก็ได้
ที่ว่าไม่ได้เจอกันเลยคุยก็ไม่ได้คุย
บางทีก็ติดต่อไม่ได้งานกี้ก็แบบช่วงนั้นก็เริ่มมีงานเยอะ
เขาก็อาจจะตีไปอย่างนั้นก็ได้
เขาเรียกว่าเป็นโรคของลำไส้
ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่ได้ตอมใจไม่เกี่ยวเลยแม้แต่นิดเดียว
นี่ก็เป็นการยืนยันนะคะว่าที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ตรอมใจไม่ได้มีปัญหาทุกข์ใจอะไรนะคะ
ในวันที่คุณหนุ่มออกมาประกาศว่าได้ยุติความสัมพันธ์ของคุณนิกกี้แล้วเนี่ย
คุณนิกกี้เองก็ได้ส่งข้อความไปบอกเขาบอกว่าโชคดีนะ
แล้วจากนี้ไปคุณนิกกี้เขาก็อยากให้ทุกอย่างมันจบลงนะคะตอนนี้กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือน้องทิกเกอร์ลูกชายนั่นเองนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วย